แต่ว่ามีเมนูชื่อหนึ่งหลายคนไม่รู้จัก แต่บางคนก็อาจจะรู้จักก็ได้ ไม่รู้จัก
พระรามลงสงฆ์ พระรามลงสงฆ์นี่เป็นอะไรอะคะเป็นอาหารเหรอหรือเป็นอะไร

พระรามลงสงฆ์เนี่ยรามเกียรพระรามลงสงฆ์คือพระรามอาบน้ำแต่งตัว
พอบอกแบบนี้ว่ามันเป็นเมนูได้ยังไงแล้วคนทั่วไปเขารู้จักกันไหม
ไปถามเขาก่อนไหมลองไปถามคนทั่วไปดิว่าเขารู้จักกันไหมเมนูนี้ฮะ พระรามลงสงคืออะไร
ไม่รู้จักค่ะ พระรามลงสงคืออะไรอะคะ?
เป็นชื่อซอยหรือชื่อถนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่

เป็นพระหรือเปล่าหรือเป็นคน ป้าไม่เข้าใจอะ

เป็นพระเอกที่แบบว่ากลายมาเป็นพระ

สะพาน ชื่อสะพานวะ

เดี๋ยวนะซีรีส์เรื่องพระรามหลงสงคุณผู้ชมค่ะ

ไม่เคยได้ยินชื่อสะพานเอ่ยชื่อซีรีส์เอ่ย
คือความน่าจะเป็นน่าจะเป็นชื่อซอยชื่อถนนอะไรอย่างนี้

พานนี่ก็พอเข้าใจได้เพราะมีหลายสะพาน มีพระราม
พระรามสี่พระรามเก้าพระรามแปดพระรามลงสงฆ์
พระรามลงสงฆ์คืออะไรอ้าวเพราะฉะนั้นหลายๆคนสงสัยแล้ว
บางคนก็รู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมว่าเราไปติดตามพร้อมกันเลยครับ

เห็นหน้าค่าตาแบบนี้นี่แหละครับคือพระรามลงสงฆ์
มันเป็นอาหาร เป็นอาหารแบบนี้คือมีคนตอบถูกนะ
เออ บางคนรู้จักก็เป็นอาหารก็มีเหมือนกันอย่างที่ผม บอก อ๋อ
ส่วนบางคนไม่รู้จักเขาก็ไม่รู้จักจริงนะ
ก็ไม่รู้จริงจริงอะ นี่ครับผมพาไปดูเลยครับ
พระรามลงสงฆ์ที่ว่าหน้าตามันเป็นแบบนี้
มันเป็นอาหารโบราณที่ปัจจุบันเองก็หาทานยากนะ
คือเขาเล่าสืบต่อกันมาว่าเมนูนี้เนี่ย
เป็นเมนูที่มาจากประเทศจีน อ๋อเหรอคะ
แล้วก็ในประเทศไทยตอนนี้เหลืออยู่ไม่กี่ร้านนะครับ
ที่เขายังคงเมนูนี้เอาไว้อยู่ในประเทศไทย
แต่ถ้าพูดกันถึงเมนูนี้แล้วแล้วก็รสชาติเนี่ย
ผมบอกเลยนะไม่ธรรมดาอร่อยมาก
แล้วก็ร้านที่เราไปถ่ายทำมาไปดูมาเนี่ย
ก็เป็นร้านเจ้าเก่าเจ้าแก่เป็นร้านขึ้นชื่อเลยทีเดียวล่ะครับ
ร้านนี้ร้านข้าวพระรามลงสงฆ์เหล้าโอ
ซึ่งเป็นเจ้าเก่าเจ้าแก่อยู่ที่ไหนรู้ไหม

สุราธานี ที่บอกว่าเป็นเจ้าเก่าเจ้าแก่ ขายมา นานแล้วเนี่ย อ๋อเพราะ ว่า

ใช่ครับนี่ถือว่าเป็นรุ่นที่สองที่เปิดร้านขายมาแล้ว
ว่าแต่ที่มาที่ไปของชื่อพระรามลงสงฆ์
ก็สงสัยพระรามลงสงฆ์มันคืออะไรยังไงชื่อทำไมต้องชื่อนี้
ผมว่านะคนที่จะตอบได้ดีที่สุดคือเจ้าของร้าน

ไปถามเขาดีกว่าว่าที่มาที่ไปของเมนูนี้ทำไมมันต้องชื่อนี้เนี่ย
มันมีความเป็นมายังไงไปลองฟังดูครับ
จริงแล้วมันเป็นชื่อจีนนะ
จีนซึ่งมันชื่อว่าซาแต่ปึก
มาแต่คนที่ทำคนแรกจริงๆมันมาจากเมืองจีน
มันประกอบด้วยก็มีผักบุ้งแล้วก็ มีหมู แล้วก็มีน้ำกะทิ
แล้วก็พริกเผาพริกเผาซึ่งผมทำเองเหมือนกันเป็นเป็นเป็นสูตรของในร้านอย่างเดียว
รสชาติของเรามันจะเป็นรสชาติที่ ไม่เหมือนที่อื่น

ใต้ก็รสจะเข้มข้น แล้วก็ละเอียดทำงานอะไรก็ทุกอย่างต้องสะอาดหมด
ข้าวจะล้วนแล้วก็จะบานทุกเม็ด นุ่มมันจะนุ่มนวล
อที่เป็นชื่อจีน ซาแต่ปึ้ง ค่ะ

มันคือชื่อภาษาจีนของเมนูนี้
เออคุณจะยิ่งงงยิ่งกว่าพระรามลงสงฆ์อีก
ก็คือมันมีผักบุ้งเนี่ยผักบุ้งลวกมีหมูมีอะไรนะพริกเผาใช่ไหมแล้วก็กะทิ
อย่างสำคัญที่ต้องมีคือผักบุ้งหมูกะทิและพริกเผา
เพื่อเพิ่มรสชาติเพิ่มรสสัมผัสเข้าไปนั่นเอง
วิธีทำก็นั่นแหละฮะอย่างที่เห็นผักบุ้งไปลวกแต่ลวกแต่พอดีอย่าให้เละนะ
แล้วจากนั้นนำหมูที่ลวกแล้วขึ้นมาเสด็จน้ำราดด้วยน้ำกะทิที่มีส่วนผสมของเครื่องยาจีน
และน้ำพริกเผาสูตรเฉพาะของทางร้านเขา
แหละแค่นี้ก็เรียบร้อยได้ทานพระรามลงสงแล้ว
ส่วนที่มาที่ไปผมเล่าต่ออีกนิดนึงมันเป็นเมนูที่มาจากประเทศจีน
เขาว่ากันว่าเป็นของชาวแต้จิ๋ว
ต่อมาเนี่ยแพร่หลายมาสู่ประเทศไทยแล้วก็สันนิษฐานเนี่ยนะครับว่าเมนูนี้เนี่ยเข้ามาในช่วงรัชกาลของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี
ส่วนคำว่าพระรามลงสงฆ์เนี่ยเป็นการเปรียบเปรยไงน้องใบตอง

คือเหมือนกับเป็นผิวกายของพระราม
พอไปลวกน้ำร้อนก็เปรียบเสมอเป็นการอาบน้ำ
อาบน้ำก็พูดได้ว่าเป็นการลงสงฆ์
คือในภาษาของรามเกียรการลงส่งก็คือการอาบน้ำ
ก็รวมกันก็เป็นพระรามลงสงฆ์
ถูกนะดิฉันทายเกือบถูกอยู่นะ เออเป็นยังไง

คุณผู้ชมครับใครจะสั่งพระรามลงสงฆ์อย่าลืมนะครับ
เมนูนี้ต้องกินกับข้าวสวยร้อน

ลักษณะของข้าวจะร่วนบ้าน
ไม่ก่อตัวนะครับไม่มาเป็นก้อนนะครับ
คือเป็น เม็ดบานๆทุกเม็ดเลยอะค่ะ คุณทานเข้าไป มันจะ ใช่ แล้วล่ะครับแล้วที่สำคัญเมนูนี้เนี่ย
มันโด่งดังมากมากมีตำนานเล่าว่า ว่า
คือมีความอร่อยด้วยการการันตีจากแม่ช้อยนางรำ
แห่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มาแล้ว
นี่นี่ การันตีความอร่อยโดยนี่ค่ะแม่ช้อยนางรำแห่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐของเรา
ผมบอกตรงนะคือผมไปทำรายการที่แบบว่าไปชิมมาทุกที่หลายที่เนี่ย
ร้านที่เป็นตำนานส่วนใหญ่เวลาเขาโด่งดังขึ้นมาได้
ก็ได้นี่แหละแม่ช้อยนางรำของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ช่วยการันตีทำให้เขานั้นมียอดขายที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง

เมนูนี้นะครับไปสั่งทานกันได้นะครับ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีหมูสะเต๊ะมีก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ให้ลองทานกันด้วยสำหรับร้านนี้นะครับร้านข้าวพระรามนงสงเล่าโอนะครับ
ร้านเก่าแก่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ร้านอยู่แถวไหนอยู่แถวแยกนริศบริเวณซอย
วิถีทัศน์ระหว่างซอยศรีตาปีกับถนนบ้านดอน
เปิดกี่โมงเก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามครึ่ง จ้า
คุณดูข้าวสิเวลาเขาคดข้าวออกมาข้าวมันจะร่วนแล้วก็แบบไม่จับกันเป็นก้อน
ก็เป็นวิธีการหุงข้าวแบบโบราณของเขาด้วยใช่ไหม
แล้วก็หลายคนก็ได้รู้จักกันไปแล้วนะคะ
ว่าพระรามลงสงฆ์เนี่ยมันคือเมนูอาหาร

เที่ยงนี้ไม่รู้ทานอะไรผมว่าหลายคนอยากจะลองทาน

เอาล่ะ ส่งกันมาด้วยนะเมนูแปลกว่ามีเมนูอะไร